ข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์ช่วงนี้มีเรื่องที่ต้องมาเตือนกันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องที่เตือนผู้ปกครองที่มีลูกมีหลานนะคะ
อยู่ในช่วงที่กำลังติดเกมกำลังเต้นเล่นเกมนั่งอยู่หน้าคอมตลอดเวลา
โดยเฉพาะคนที่เอาคอมพิวเตอร์ไปไว้ในห้องนอน
อันนี้ต้องเข้าไปตรวจสอบให้ดีเลยนะคะเพราะว่ามีเกมเกมหนึ่งค่ะ
แบบเนื้อหาเนี่ยคือจะเป็นตัวละครเขาชวนกันเป็นการพูดคุยกัน
ลักษณะคล้ายเกมซิมแต่ว่าไม่ใช่เกมซิมอะนะคะ
แต่เป็นการพูดคุยกันของตัวละครแล้วชวนกันไปมีเพศสัมพันธ์
โอ้โหมีการจ่ายตังค์ซื้อไอเทมบอกท่วงท่าในการมีเพศสัมพันธ์ได้
ได้กันแบบ ใช่นะคะอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ
เรื่องราวนี้ถูกแชร์โดยเพจเฟซบุ๊กหมอแหลปแพนด้านะคะ
มีการแชร์เกี่ยวกับเรื่องของเกมออนไลน์ในลักษณะของการร่วมเพศในท่วงท่าต่าง
หมอระบุข้อความแบบนี้ลูกหลานเรามันไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอครับ
เกมอะไรเนี่ยในเกมมีเพศสัมพันธ์กันได้มีหลายท่าให้ซื้อด้วย
ขนาดผมมีรายได้ยังไม่กล้ากดซื้อขออภัยนะคะถ้า
ท่าหนึ่งเลยอันนี้ซีเรียสจริงระวังบุตรหลานด้วยนะครับ
ช่วยกันสอดส่องดูแลยุคนี้ต้องรู้ให้เท่าทันเด็ก
โลกมันก้าวไกลไปไวมาก
เกมดีที่มีคุณอนันต์มีเยอะแยะมีโทษก็มีบ้าง
เพียงแค่เราต้องช่วยกันดูแลและให้คำแนะนำพวกเขาครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวติดต่อไปยังหมอแหลปแพนด้า
เจ้าของโพสต์นี่แหละนะคะเปิดเผยว่าภาพเกมที่มีการแชร์ทางลูกเพจส่งมาให้ดูเพราะไม่กี่วันที่ผ่านมามีการแชร์ในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางนะคะและ
มีผู้ปกครองเองเขาก็เป็นห่วงว่าเกมนี้เด็กเยาวชนอาจจะเข้าถึงได้ง่าย

ไม่ใช่เกมใหม่มีมาประมาณสองปีแล้ว
ทราบมาว่ามีการโปรโมทใหม่ด้วย
มีการจ้างเด็กที่เล่นเกมเอามาแชร์ต่อ
เพื่อสร้างกระแสเชิญชวนให้มาเล่นอีก
เหมือนกับเป็นพวกนักแคสเกมอย่างนี้เหรอ
แล้วก็มาโปรโมทต่อคนเห็นก็มาเล่น
คุณผู้ชมทีนี้การไปตรวจสอบดูเนี่ย
แล้วมันสามารถโหลดโหลดมาเล่นในมือถือได้

ทีนี้มันเข้าถึงง่ายมากเลยเพราะว่ามันไม่ได้กำหนดอายุไง

ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะสมัครเข้าไปเนี่ย
เขาก็จะมีการสาธิตว่าเข้าไปในเกมนี้จะไปเล่นยังไงไม่ยุ่งยาก
ทีนี้ค่ะส่วนนี้ไอ้เรื่องเกมของมันจริงอะ
ต่อให้มันจะให้กรอกอายุก็ตาม
แต่ว่าเวลาที่แบบเข้าไปบางทีมันก็กรอกอายุแบบมันไม่ได้มีอะไร ยืนยันอะเออหลอก หลอก
ทีนี้พอสมัครเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะขายไอเทม
จะมีชุดต่างแต่งตัวได้ตามใจชอบ
และที่สำคัญคือมันมีไอเทมที่เลือกท่าทางการร่วมเพศได้อะ
ทีนี้มันกำหนดความถี่ในการร่วมเพศก็ได้เหมือนกัน
อันนี้พิมพ์ข้อความแชทกันได้
แล้วคิดดูสิเกิดเยาวชนไปแชทกันคุยกัน
แล้วเลือกซื้อถ่วงถ่าได้มันอาจจะเกิดอารมณ์ทางเพศ
แล้วไปก่อ ใช่ อยากรู้อยากเห็น
มันก่อให้เกิดอะไรไม่ดีตามมาหรือเปล่า

ที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่าเกมนี้อย่างที่คุณบอกไป

เป็นแชทบ็อกซ์แบบนี้อยู่ด้านมุมซ้ายนี่นะคะ
และเป็นการคุยกันกับคนที่ไม่รู้จัก
แต่ผ่านตัวการ์ตูน
ก็คือเป็นการผ่านตัวการ์ตูนแต่เราคุยกับใครเนี่ยเราไม่รู้เลยนะ
ชื่อจริงเขาชื่ออะไรเราก็ยังไม่รู้เลย
จะเป็นชื่อที่เขาสมมุติมาก็ได้
และคุยไปในช่วงขอมีเพศสัมพันธ์ก็ได้
ถ้าเยาวชนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะไปเล่นอาจจะถูกล่อลวง

และที่ผ่านมาก็เห็นว่าขนาดโปรแกรมแชทธรรมดาเนี่ยนะคะ
ธรรมดายังมีการล่อลวงเยาวชนเลยนะ

ใช่ค่ะมีภาพเพิ่มเติมเข้ามาด้วยแบบนี้นะคะ
ฝากเตือนไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ
ก็คือหมอแหลปบอกว่าอยากจะฝากไปที่หน่วยงานที่รับผิดชอบ
มาดูความเหมาะสมหน่อยหรือว่ามาควบคุมตรงนี้ด้วย
ที่สำคัญพ่อแม่ผู้ปกครองควรดูแลบุตรหลาน
ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะอย่างใกล้ชิดนะคะ
เพราะว่าเกมนี้เป็นดาบสองคม
ถ้าคนที่เขาคิดเกมขึ้นมา
เขาก็อยากให้เรามองในเรื่องดีแหละ
ก็คือเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเพศศึกษา

ก็อาจนำไปสู่การล่อลวงเยาวชนได้นะคะ

แล้วก็ต้องดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ